อุทยานพระพิคเนตแห่งนี้นะคะว่ากันว่าถูกทิ้งให้รกร้าง
แต่บังเอิญว่ามีคนไปพบเข้าแล้วถูกโชคได้ลาบด้วย

พร้อมเพลียงเสียงประสานขนาดนี้งั้นรีบไป
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีแห่งนี้แหละค่ะ

เขาบอกว่ามันเป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ไม่มีคนไม่มีพระไม่มีใคร
แต่มีอุทยานพระพิคเนธอยู่
เขาบอกว่าเขาเนี่ยหลงเข้ามาค่ะเพราะที่แห่งนี้เป็นป่ารกร้างนะ
ถนนก็เป็นถนนลูกรังตัวอาคารที่เคยมีก็ถูกทุบจนเหลือแต่ซาก
เป็นซากประหลักหังพังค่ะแต่สิ่งที่ยังคงสมบูรณ์อยู่คือองค์พระพิคเนต
หน้าตักกว้างเกือบสองเมตรครึ่งสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเนี่ยคุณเห็นไหม
ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลย ไปถามชาวบ้านนะคะคือคุณประทีปเมืองผู้
เล่าให้นักข่าวเราฟังบอกสถานที่แห่งนี้นะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเคยเป็นสำนักสงฆ์ ยังไง
แล้วยังไงต่อมาถูกปล่อยให้รกร้างค่ะเลยถูกพวกมือดีเนี่ยมาทุบอาคารเพื่อนำเหล็กไปขาย

มันก็เป็นซากปรักหักพังไงคะคุณจนกระทั่งมีคนเนี่ยเดินหลงเข้ามาแล้วมาเจอ
เห็นว่าอุ๊ยที่นี่มันดูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่น่าจะยังเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม

คุณชิสาคุณดูนะภาพมุมสูงแสดงให้เห็นว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะเข้าไปอะ
ถูกต้องเพราะแล้วมันเต็มไปด้วยป่าเต็มไปด้วยต้นไม้ล้อมรอบแล้วคนที่หลงมาต้องเหมือนมีความพิเศษอะไรบางอย่าง มันไม่ได้ติดถนนใหญ่อะ
พอหลงเข้าไปปุ๊บเขาก็เลยรู้สึกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเลยทำความสะอาดนะคะ
ไปทำความสะอาด ทำความสะอาดทำให้มันดูใหม่ขึ้นแล้วก็เอาเครื่องไหว้ต่างๆไปถวาย
จากนั้นเป็นไง ถูกโชคหลายแสนบาทค่ะคุณ

เขาก็เลยทำเรื่องนี้ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกจนกระทั่งเป็นกระแสโด่งดังมีคนเห็นในโซเชียลมีเดียก็ตามมากราบไหว้
ก็เลยทำให้ตอนนี้มีของถวายพวงมาลงมาลัยเครื่องเส้นไหว้ต่างมากมาย
จากตอนแรก ร้างไม่มีอะไรเลย ที่ไม่มีเลย
ถูกต้องตอนนี้กล้วยอ้อยมะพร้าวน้ำแดงเพียบ
ไม่ล้างไม่เหงาแล้วพระพิคเนธไม่เหงาแล้ว

มีลูกหลานมาหา นะคะ
ใครอยากจะไปเห็นกับตาอยากจะไปบูรณปฏิสังขรเพื่อความเป็นสิริมงคล
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะตำบลเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงค่ะ
ก่อนจะไปบูรณงบูรณะถามเขาก่อนนะเช็คกันให้ดีว่าใครเป็นเจ้าของพื้นที่

อย่างน้อยได้ไปเห็นกับตาได้ไปไหว้ได้ไปสักการะก็ยังดี